ไปดูเรื่องราวที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูเกี่ยวกับความเชื่อกันหน่อย
ที่อายุทยาคุณผู้ชมสาวดวงเฮงเนี่ยนะคะ
จัดเต็มเลยเอาชุดไทยมาถวาย
ค่ะ ไปกันที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณตำบลโพแตง
เพราะว่าเธอเคยมาขอพรแล้วก็สำเร็จแต่งตัวมาสวยจัดเต็มแบบนี้

คุณธัญรัฐครองยุทธ์นะคะเธอบอกว่าได้มาขอพรกับปู่ฤษีพรหมเมธ
บอกว่าถ้าขายเสื้อผ้าได้ตามยอดที่ต้องการแล้วก็จะนำบายสีมาถวายให้
แล้วก็เป็นไปตามต้องการจากนั้นทำอะไรจุดทูปเสี่ยงทาย
จุดดูหน่อยสิเอ๊ะมันจะมีอะไรให้เราได้ดูได้เห็นกันต่อไปไหม
ก็เลยนำภาพของการแต่งกายชุดไทยสวยกับภาพของทูบมงคลนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยค่ะ
เอาไปต่อกันที่ปราจีนบุรีนะฮะที่นั่นฮือฮาเพราะไปเจอกับปลาไหลสีทองตัวนี้
เจ้าของหมู่บ้านเลยนะเขาบอกว่าไปเจอกับปลาไหล่สีทองเหลืองอร่าม
ก็เลยเอามาเลี้ยงเอาไว้เชื่อว่าให้โชคให้ลาบ
ไปถามเขาแล้วกันคุณจิรันธนินเผยว่าพบปลาไหลสีทองมันติดอยู่ในลอกดักปลา
ก็เลยนำมาไว้ที่บ้านสังเกตปลาไหลเนี่ยมันสีทองแบบนี้และที่สำคัญมันเชื่อง
แล้วบอกเลยว่าเหมือนด้านหลังเห็นพญานาคนั้นไหมรูปปั้นพญานาค
เขาบอกว่าเป็นรูปปั้นพญานาคสี่ตระกูลที่มีสีทององค์ใหญ่เหลืองอร่าม
สีเดียวกันกับปลาไหลเลยก็เชื่อว่านี่แหละคงจะเป็นบริวาร
หรือไม่ก็เป็นบางสิ่งบางอย่างที่จะมาปรากฏให้ชาวบ้านได้เห็น
ให้โชคให้ลาบว่างั้นว่างั้นและที่สำคัญเขาเคยเล่าให้ฟังเรื่องประวัติความเป็นมา
เพราะมีคนเคยมาขอโชคขอลาบจากพญานาคสี่ตระกูลรูปปั้นที่ตั้งอยู่สีเหลืองนั่นนะฮะ
คุณผู้ชมฮะแล้วได้ทรัพย์ไปมากกว่าแปดแสนบาท
ท ย้ำกันตรงนี้ทุกเรื่องราวที่เล่าไปดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ